ทีนี้ตามพรบของหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมาตราสี่วงเล็บสองเนี่ย
กำหนดว่าเงินเดือนของบุคลากรและค่าตอบแทนข้าราชการอันเนี้ย
ต้องอยู่ที่สปสชเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการนำเงินมาเพื่อจ่าย
เนี่ยมารวมทั้งค่าใช้จ่ายในส่วนเงินเดือนแล้วก็ค่าตอบแทน
ของข้าราชการ เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีจำนวนข้าราชการเพิ่มขึ้นสปสช.
ก็ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นในส่วนค่าราชการนะครับ
ที่เราโอนเข้ามาเนี่ยไม่เกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลนะครับ

ที่เราโอนมาเนี่ยเราก็ได้หารือกับกระทรวงสาธารณสุขมาโดยตลอดนะครับ
ส่วนที่โอนมาเนี่ยจะเป็นงบที่เกี่ยวกับบุคลากร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรายังคงไม่ปล่อยบัตรทองลอยนวลนะคะคุณผู้ชม
ก็รวมถึงทางผู้อำนวยการสำนักงบประมาณก็ตามเนี่ยนะคะ
แต่ว่าช่วงท้ายรายการเมื่อวานนี้เนี่ยเราได้คุยกับคุณนิมิตเทียนอุดมนะคะ
รักหลักประกันสุขภาพนะคะก็ยังคงตั้งคำถามอยู่ว่า
มันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไงในเมื่อ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทที่ว่านี้เนี่ย
จริงมันก็คือรวมอยู่ในต้นทุนในการคิดเพื่อทบไปเป็น
รายบุคคลของคนที่สังกัดบัตรทองเพราะฉะนั้นถ้าดึงงบตรงนี้
ซึ่งเป็นงบที่ทางประหลัดแล้วก็สำนักงบประมาณบอกเนี่ยนะคะ
บอกว่าเป็นงบเงินเดือนของคนที่บรรจุใหม่เป็นข้าราชการใหม่ สี่หมื่น กว่าตำแหน่ง
มันก็เท่ากับว่าต้นทุนซึ่งมันมีอยู่เดิม
แล้วก็หารมาเป็นรายหัวของคนสังกัดบัตรทองแล้ว

คือดิฉันก็ยังงงอยู่นะคะว่าเอ๊ะหรือมันมีการโยกอะไรไปโยกอะไรมา
แล้วก็ทำให้ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทออกไปจริงแต่ว่ามีตัวอื่นมาโปะได้ไหม
ซึ่งเมื่อวานนี้เราช่วงท้ายรายการนะคะคุณนิมิตได้คุยกับเราน้อยมากนะคะ
แต่ว่าก็เป็นประเด็นว่าไม่น่าจะเป็นไปได้
ไม่น่าจะทำให้ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทจบแค่คำอธิบายแบบนั้นนะคะ
วันนี้คุณนิมิตรไปพบรัฐมนตรีค่ะ ไปพบรัฐมนตรี
ก็คือโดยตำแหน่งแล้วรัฐมนตรีก็ต้องรู้เรื่องทั้งหมดนี้
ที่เกิดขึ้นในกองทุนบัตรทองที่ว่านี้นะคะ
เราจะคุยกับคุณนิมิตเทียนอุดมเป็นสายแรก
ในฐานะตัวแทนกลุ่มคนรักหลักประกันสุขภาพค่ะ

ครับ สวัสดีครับ แต่ว่าเสียงคุณจอมขวัญในหูผมมันสะดุดสะดุด
เอาอย่างนี้นะคะถ้าสมมุติมีปัญหาเรื่องสัญญาเนี่ย
บอกบอกเราได้หน้าจอเลยนะคะเราได้ปรับเผื่อเป็นอาจจะเป็นโฟนอิน เสียง

ถ้าคำถามมันไม่ชัดเจนให้ทวนได้นะคะ

คุณนิมิตเล่าทั้งหมดก่อนเลยค่ะวันนี้ไปคุยกับคุณอนุพงศ์
ขออภัยค่ะคุณอนุทินมาว่ายังไงบ้างคะ
สรุปก่อนนะเบื้องต้นนะว่า
คุณอนุทินเองเนี่ยรัฐมนตรีสาธารณสุข
ประธานสปสชและก็รองนายกบอกเลยชัดเจนว่า
เขาก็ไม่ยอมเหมือนกันที่จะให้มาตัดตรงนี้ไป
เพราะฉะนั้นโดยหลักการเนี่ยพยายามจะคุยกันว่า
ยังไงเนี่ยต้องไม่ตัด นะครับ
อันที่สองก็คือว่าผมก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย

ในไตรมาสที่สามที่จะต้องโอนเงิน
ให้หน่วยบริการภายในเดือนกรกฎาเนี่ย

คือตอนนี้เป็นหน้าที่ของ

ประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็เลขาสปสชต้องกำลังจะต้องคุยกัน
ว่าจะทำยังไงที่ทำให้ค่าเหมาจ่ายรายหัวเนี่ย
มันยังเท่าเดิมคือ สามพันหกร้อย ค่ะ
ของของปีนี้ใช่ไหมคะ ของปีนี้ของปี

ส่วน เรื่องว่าจะต้องหาเงินมา ค่ะ

แต่ว่าโจทย์ที่พวกเราท้วงติงและคุยกันวันนี้เนี่ย

แล้วท่านลำตีก็แอบกระซิบผมว่า นายกก็ไม่ยอมให้ตัดเหมือนกัน
เร็วๆนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวนายกต้องออกมาแถลงอะว่ายังไง
ก็ไม่ตัดงบบัตรทอง คุณนิมิตคะเรียนขอย้อนกลับไปก่อนวันนี้ที่คุณนิมิต
จะได้คุยกับรัฐมนตรีอนุทินนะคะ คือตกลงแล้ว สองพันสี่ร้อย ล้าน
บาทที่ถูกโยกออกจากบัตรทอง รัฐมนตรีในฐานะประธานบอร์ด
ไม่รู้เรื่องเหรอคะ เอ่อรัฐมนตรีก็บอกว่าบางทีมันลงรายละเอียดทุกเรื่อง
ไม่ได้พูดเขาคือเรื่องนี้มันอยู่บนหลักการที่บอกว่ามติครม.
บอกว่าต้องขอเงินคืนจากทุกหน่วยราชการเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปดู
วันนี้ ผมก็ไปได้มาว่าอ้าว จดหมายที่กระทรวงสาธารณสุขตอบ ค่ะ
ไปที่สำนักงบประมาณฉบับแรกที่ตอบเนี่ยวันที่สิบเมษายนเนี่ย
ก็ก็จะตัดเฉพาะของกระทรวงสาธารณสุขเท่านั้นเองสองร้อยกว่า
ล้าน ค่ะ แต่ว่าพอสำนักงบสรุปเป็นมติคอรมอออกมาเมื่อ ยี่สิบเอ็ด เมษายน.
เนี่ยมันกลายเป็น สองพันสี่ร้อย ล้าน ซึ่งตอนนี้ไม่มีใคร บอกได้ว่า
จากสองร้อยล้านของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียวมันกลายเป็น
ล้านของกระทรวงสาธารณสุขแล้ว สองพันสี่ร้อย ของหลักประกันสุขภาพเนี่ยมันมัน
กลายไปได้ยังไงเนี่ยผมคิดว่าไม่ไม่มีใครตอบผมเลย แต่แต่ว่า
ช่างมันเถอะตอนนี้แต่ว่าทุกคนมองว่าถ้าถ้าตัดปุ๊บ มันมัน
ไปกระทบในเหมาจ่ายรายหัวแน่ๆเพราะว่าที่คุณจอมขวัญ
เกินอะ สามพันหกเนี่ยถ้าตัดเงินเดือนออกไปนะครับมันก็จะ
ตัดไป หนึ่งพันสามสิบสอง บาท เหลือส่งให้โรงพยาบาลเนี่ย สองพันห้าร้อย กว่าบาท
กว่าบาทเนี่ย จ่ายไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นผู้ป่วยนอกเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน
บาท ค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เหลืออยู่แค่ประมาณพันสามที่จะจ่ายเป็น
ผู้ป่วยใน แล้วถ้าคุณมาตัดไอ้ตรงนี้ออกไปอีกเนี่ยโรงพยาบาล
จะยิ่งได้น้อยลงไปอีก เพราะฉะนั้นทุกฝ่ายมองเห็นด้วยกัน ค่ะ
ว่ามันตัดไม่ได้มัน เดือดร้อนแน่มันกระทบแน่กระทบทุกโรง ค่ะ
บาล ค่ะ คุณนิมิตเรียนขอย้อนกลับไปนิดเดียวเดี๋ยวก่อนนะคะคุณมิตรแวบเดียวคุณ
ผู้ชมคะที่เราที่เราต้องคุยเรื่องนี้สองวันเนี่ยนะคะสำหรับคุณผู้
ซึ่งสังกัดบัตรทองนะคะมีคนอยู่ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ล้านคนที่ใช้สิทธิ์
บัตรทองอยู่นะคะเพราะฉะนั้นการโยกเงินออกไป สองพันสี่ร้อย ล้านบาทจึง
เป็นประเด็นใหญ่มากใหญ่ไม่แพ้กันกับ เราไม่ทิ้งกันนะคะคือตัว
เลขมันอาจจะน้อยกว่าจริงแต่ว่าแต่ว่าสิทธิ์เนี่ยค่ะสิทธิ์ที่มัน
ถูกยันเอาไว้แล้วแล้วจริงแล้วโดยปีต่อปีมันต้องเพิ่มขึ้น
ไม่มีการลดลงเนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยคือคำถามเมื่อวานที่ฉันคุยกับประหลัดแล้ว
ก็ผอสำนักงบไปแล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยวฉันเคลียร์เลยพอคุณนิมิตปิดท้ายรายการ
เมื่อวานนี้อ้าวตกลงยังไงกันเรียนขอยืนยันแบบนี้ก่อนว่าตกลงตัว
เลขคือที่ผ่านมามันมีตัวเลขออกมาหลายระลอกมากเลยนะคะแต่ทีนี้
ตัวเลขที่ได้มาล่าสุดแล้วเมื่อวานใช้คุยกับประหลัดแล้วก็
สำนักงบเนี่ยคือว่าเป็นงบที่โยกออกคือคือตัดงบบัตรทอง
ออกไป สองพันสี่ร้อย ล้านบาท แล้วก็ตัดงบของกระทรวงสาธารณสุขออกไป
อีก หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ตกลง สองพันสี่ร้อย ของบัตรทองเนี่ยถูกตัดจริงถูกไหม
ใช่ถูกถูกถูกเขียนไว้ชัดเจนว่าจะต้องโยกออกไป สองพันสี่ร้อย ล้าน อ่าแล้ว
ตกลงของสาธารณสุขค่ะคุณนิมิตคะสาธารณสุขตกลงเก้าร้อยกว่าล้านหรือ
กันแน่คะ ที่ที่ผมมีโอกาสเห็นเอกสารเนี่ยผมเห็นเป็นเก้า
กว่าล้านแล้วก็บอกเลยว่ามันจะเป็นการไปซ่อมไปปรับปรุงที่พักอ่า
อะไรแค่ไหนอะไรยังไงเนี่ยมันมีรายละเอียดอยู่ที่ที่ ผมเห็นนะที่ผม ค่ะ
เห็นจากเอกสารเนี่ยมันเก้าร้อยกว่าล้าน ค่ะค่ะทีนี้เรียนกลับมาถามเมื่อสักครู่นี้คุณนิมิตบอกว่าเอาล่ะ
ไม่เป็นไรแต่ดิฉันยังเอาล่ะไม่ได้ดิฉันขอถามย้อนกลับไป ก็คือว่าคือคือยังไงเนี่ยนะคะ
ล้านบาทของบัตรทองออกไปเนี่ยดิฉันไม่เชื่อว่ารัฐมนตรีอนุทิน
ไม่รู้ไม่ผ่านตามันมันเป็นไปไม่ได้เลย
เหมือนกับบอกเหมือนกับบอกประชาชนว่าเรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้

รัฐมนตรีจะไม่รู้เรื่อง สองพันสี่ร้อย ล้านบาทได้ด้วยเหรอคะ?
คือในทางหลักการควรจะรู้
แต่ว่าในทางปฏิบัติก็อาจจะเป็นไปได้ที่มันลอดหูลอดตา

ทีนี้ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทที่ถูกตัดออกจากบัตรทอง
คือเป็นการเสนอของกระทรวงสาธารณสุขเอง

สำนักงบประมาณเป็นคนพิจารณาให้หรือยังไงคะ
คุณจอมขวัญอยากรู้เหมือนที่ผมอยากรู้
ผมถามทุกฝ่ายที่ผมมีโอกาสคุยแล้วไม่มีใครตอบผม

จากเท่าที่ผมสอบถามแกะแต่ละฝ่าย
แต่ละฝ่ายที่ผมมีโอกาสแกะได้เนี่ย

งบงบสาธารณสุขกับงบบัตรทองเนี่ยไม่ไม่ไม่แตะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่กำลังสู้กับภาวะวิกฤตแบบนี้
แต่ว่าทุกคนก็สบายใจว่าคุยกันแล้วว่าไม่ตัด
แต่ว่าพอไอ้มติที่ออกมาเมื่อ ยี่สิบเอ็ด เมษาที่เราเห็นพร้อมๆกัน

แล้วพอ ถามปุ๊บเนี่ยไม่มีใครบอกได้ว่ามาได้ยังไง อ่า อ่าอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ คุณนิมิตก็หาดิฉันเชื่อว่าคุณนิมิตหามากกว่าดิฉันอีกนะคะ ครับ

ทีนี้คำถามคำถามก็คืออย่างนี้ค่ะคุณนิมิตรว่า
ตกลงแล้วเนี่ยในส่วนของงบประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทที่เมื่อวานี้ทาง

ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าคือโยกตามคนใช่ไหมคะ
โยกตามคนบรรจุสี่หมื่นกว่าก็โยกไปตามคนก็คือไปจ่ายผ่านทาง
เรียนใช้คำง่ายก็คือไปถ่ายไปจ่ายผ่านทางสาธารณสุขไม่ได้จ่ายผ่านกองทุน
คำถามคือ คุณนิมิตยังยืนยันวิธีคิด เดี๋ยวนะเสียงเสียง
เสียงคุณจอมขวัญมันสะดุดสะดุดอะเหมือนแบบไกลกันมากเลยเราสองคน
ก็ไกลกัน เท่าที่รัฐบาลแนะนำค่ะ
เอางี้คุณนิมิตเอาใหม่คือตกลง ว่าอ่าตกลงว่าเงิน สองพันสี่ร้อย ล้านบาทเนี้ย อ่า
เวลาคิดเงินจริงเนี่ยมันเป็นต้นทุนของค่า ค่าใช้จ่ายรายหัวของคนที่เป็นบัตรทองแน่ๆถูกไหมคะ
คือปฏิเสธหลักการคิดแบบนี้ไม่ได้ถูกไหมคะ
คือในหลักการของบัตรทองเนี่ยมันรวมค่าแรง
แล้วพอพอรวมค่าแรงปุ๊บเนี่ยมันก็แยกกันชัดเจนเลยว่าค่าแรงเท่าไหร่
สมมุติว่าเงินเดือนข้าราชการหนึ่งร้อยบาทนะครับ จะมาจากบัตรทองเนี่ยหกสิบบาท
เพราะฉะนั้น ไอ้ไอ้หกสิบบาทที่มาจากบัตรทองเนี่ยมันมันก็ถูกคิดไว้เลยอย่างเช่นปีปีหกสามเนี่ยมันก็อยู่ประมาณเกือบเกือบห้าหมื่นล้าน อืม
ไอ้ห้าหมื่นล้านเนี่ย ไม่เคยมาที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพ มันยังคงกองอยู่ที่สำนักงบประมาณ
แล้วสำนักงบประมาณมีหน้าที่จ่ายเงินเดือนพวกนี้ไปตามข้าราชการข้าราชการอยู่ตรงไหนสำนักงบประมาณมันก็จ่ายไปตรงนั้น
เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ที่ผมบอกว่า สามพันหกร้อย เนี่ยหักเงินเดือนไปพันกับสามสิบสองบาทเนี่ยมันก็เหลืออยู่ สองพันห้า
ไอ้สองพันห้าร้อยเนี่ยคือค่าหัวที่สำนักงบเนี่ยโอนมาไว้ที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพ
แล้วสำนักงานสุขภาพก็มาคิดว่ามันมีมันมีคนที่ให้บริการอื่นๆที่ไม่ใช่เป็นข้าราชการมันมีลูกจ้างชั่วคราวลูกจ้างประจำ
พนักงานกระทรวงสาธารณสุขที่ที่ไม่สามารถบรรจุเป็นข้าราชการได้ พวกเนี้ยก็ก็ก็มันจะถูก ถูกใส่เข้าไปอยู่ในไอ้ไอ้ไอ้เงิน สองพันห้าร้อย ที่เหลืออยู่ตรงนั้น
เพราะว่ามันก็มีการคิดค่าแรงที่ที่ไม่ใช่ราชการอยู่ด้วยอาจจะประมาณสักเก้าหรือสิบเปอร์เซ็นต์
เงินตรงเนี้ยมันมันมันมีค่าแรงที่ที่มันยังแฝงอยู่ที่ไม่ใช่เงินเดือนข้าราชการ วิธี คิดที่เราเห็นใน สองพันสี่ เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย อ๋อ
พวกนี้มันแฝงอยู่แล้วเดี๋ยวคนพวกนี้จะถูกบรรจุเป็นข้าราชการ งั้นก็ไปเอาเอาคืนมาเพราะเดี๋ยวมันจะให้ซ้ำซ้อนให้เป็นค่าแรงของลูกจ้างอะไรตรงนั้น
ถ้าเป็นข้าราชการเดี๋ยวก็ให้ซ้อนมันดึงคืนคือตรรกะเนี่ยมันเอามาคิดแบบนี้เนี่ยบางคนก็บอกเฮ้ยก็ถูกแล้วเพราะเขารวมค่าแรงเพราะฉะนั้นพอพวกนี้กลายเป็นข้าราชการก็เอาคืนมา
แต่คำถามผมก็คือว่าคุณรู้ได้ยังไงว่าเอาหัวไหนคืน เอาหัวของลูกจ้างหัวไหนคืน และไอ้หัวของลูกจ้างหัวเนี้ยมันกี่บาทกี่บาทมันซับซ้อนมากเลย แต่ว่า พอพอเขาพอพอเขาจะเอาคืนเนี่ยเขาก็แบบ ง่ายเลยถ้างั้นขอหัวละห้าสิบบาท อ่าอ่า อ่า
ไอ้ห้าสิบบาทเนี่ยผมคำนวณจาก สองพันสี่ร้อย แล้วก็ไปดูจากจำนวนข้าราชการที่มีอยู่เนี่ยมีคนช่วยคิดเนี่ยมันกลายเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นพอพอพอจะมาเอาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันคือไปเอาเงินที่โอนมาแล้วและไอ้เงินที่โอนมาแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยมันคือเงินค่ารักษาพยาบาลไม่มีเงินเดือนแล้วเพราะเงินเดือน
เคยโอนมา อ่า เอางี้คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมฟังคุณนิมิตแล้วแบบเฮ้ยอะไรทำไมมันลุงลังยุ่งยากใช่ค่ะอย่าง ที่คุณนิมิตบอกใช่ลุงลังจริงๆลุงลังจริงเขาเขาถึงยังไม่ยอมง่ายๆนะคะทีนี้ดิฉันถามแบบนี้ค่ะคือ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทเนี่ย เอาเอาเท่าที่วันนี้คุณนิมิตคุยนะคะ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทที่โอนออกไนั่นแหละลุงลังมากครับ ปแล้วบอกว่าไปเป็นเงินเดือนของคนที่เป็นข้าราชการบรรจุใหม่ สี่หมื่น กว่าตำแหน่งเนี่ยคือสรุปแล้ววันนี้
โยกกลับคืนมาที่บัตรทองหรือ หางบตัวอื่นมาโปะที่บัตรทองเพื่อให้ค่าใช้จ่ายรายหัว ไม่ลดลงคะ เบื้องเบื้องต้นเนี่ยเขาจะพยายามว่าไม่ไม่โอนได้ไหม เบื้องต้นเลยหลักการคุยกันเนี่ยคือไม่ไม่ต้องโอนไม่ต้องไปไม่ต้องไปแตะ แล้วก็ไม่ต้องมาใช้วิธีโอนคืนไปโอนกลับมา อืม
อาจจะใช้วิธีหักหักลบกบหนี้กันในเงินงวด ถัดไปเงินข้างหน้าที่ถ้าเกิดสำนักงบจะต้องโอนมาให้สปสช.
ก็ไปคำนวณกันว่าไอ้ที่ต้องโอนมาเนี่ยมันเท่าไหร่
แล้วที่มีอยู่เท่าไหร่ หักลบกัน อืม
ไม่ต้องโอนไม่ต้องมาแตะยุ่งกับ เหมาจ่ายรายหัวอันนี้
ส่วนเงินที่จะมาจ่ายข้าราชการใหม่เนี่ย

ไปใช้วิธีที่ราชการทำอยู่แล้วในการบรรจุข้าราชการใหม่

ทีนี้คุณนิมิตคะเดี๋ยวเราต้องโฆษณาแวบเดียวนะคะ

คือสิ่งเหล่านี้ที่ที่ไปคุยวันนี้กับรัฐมนตรีนะคะ

ซึ่งดิฉันก็ยังตั้งคำถามอยู่ว่าการที่โยกออกไป สองพันสี่ร้อย ล้านบาท
โดยที่ประธานบอร์ดบัตรทองไม่รู้ก็คือ
ตัวรัฐมนตรีเนี่ยมันมันเป็นไปได้ยังไงนะคะ
ข้อแรกข้อที่สองตกลงแล้วเนี่ยทิศทางจะเป็นยังไง

จะไม่ลำบากเวลาไปโรงพยาบาลนะ
และอีกแบบหนึ่งก็คือว่าไม่ใช่ผลักภาระไปให้โรงพยาบาล
ก็จัดการกันไปเองเท่าที่งบโอนไปนั่นแหละ
ไม่เอาแบบนี้นะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะจริงบัตรทองเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากนะคะ
ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เสียประโยชน์
กับคนที่อยู่สังกัดกองทุนนี้นะคะ

เอาจริงกองทุนอื่นก็แบบเขาดีขึ้นเรื่อยเนาะ

แต่ว่า สองพันสี่ร้อย ล้านบาทที่ว่านี้ค่ะคุณผู้ชม

แล้วถ้ามันเป็นไปตามข้อกังวลก็คือว่า

แล้วมันมีผลต่อค่ารักษาพยาบาลรายหัวอย่างเรา

คำถามคืออ้าวแล้วเราต้องแบกภาระในการช่วยจ่ายไหม

หรือเป็นเกาะโรงพยาบาลได้งบน้อยลง

แต่ทีนี้อย่างที่คุณนิมิตอธิบายไปค่ะคุณผู้ชม
ก็คือว่า สองพันสี่ร้อย ล้านบาทนี้เนี่ย
คือณตอนนี้กลุ่มทางภาคประชาชนนะคะ

เงินที่จะใช้เป็นเงินเดือน
ของคนที่ได้รับการบรรจุ สี่หมื่น กว่าตำแหน่ง

ให้เป็นหน้าที่การจัดการจัดสรรงบประมาณจากส่วนอื่น
ไม่ใช่โยกจากบัตรทองออกไป
เพราะเงินจำนวนนี้เป็นส่วนหนึ่ง
ที่คิดออกมาเป็นค่าใช้จ่ายลายหัว

ที่ไปรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาล

นอกเหนือจากคุณอนุทินแล้วเนี่ยนะคะ
มีประหลัดอยู่ไหมคะประหลัดอยู่ด้วยไหมคะ อยู่ครับท่านประหลัดก็นั่งพูดปรึกษา
คล้ายๆกันนะครับว่าคือบอกว่ามันมันยังไงก็อาจจะต้องตัดไปก่อน
แล้วแล้วเดี๋ยวก็ต้องเอาคืนกลับมาอะไรเงี้ย ถ้า

ก็เข้าใจนะว่ารัฐเนี่ยต้องดึงเงินกลับ

มันไม่มีใคร การันตีได้ว่า

ทีละคนทีละคนอาจจะได้มากกว่าหรือน้อยกว่า

นั้นท่านปลัดก็เห็นเห็นโจทย์แล้วครับว่า

ตอนที่ตอนที่ยังไม่ได้ขมวดจบ

ตอนแรกที่คุยกันว่า สองพันสี่ร้อย ล้านที่เอาออกไปเนี่ย
เขาให้เป็นภาระของใครคะที่จะรับไป
ให้แต่ละโรงพยาบาลบริหารเอาเองที่งบน้อยลงหรือว่า

คือเกือบจะไม่ได้พูดว่าว่าว่าจะอะไรยังไง
คือเริ่มต้นก็คือว่ายังไงก็ตัดไม่ได้
เพราะฉะนั้นมันมันจะหายไม่ได้เพราะถ้าว่าหายปุ๊บเนี่ย

เขาก็ไม่มีทางที่จะมาเอาหาจากตรงไหนมาโปะ นะครับ แล้ว แล้วตอนตอน
คือเริ่มต้นคุยกันว่ายังไงมันก็ตัดไม่ได้ยังไง สองพันสี่ร้อย เนี่ยมันยังต้องคงอยู่เพราะฉะนั้นคำถามที่ผมถาม
แล้วก็ขมวดตลอดเวลาว่า
งวดถัดไปให้ทุกโรงพยาบาลเนี่ยคุณจ่ายเท่าเดิมไหม
นั้นทุกฝ่ายกำลังต้องโจทย์นี้ว่ายังไงก็ต้องจ่ายเท่าเดิม ค่ะ

แล้วก็มีรัฐมนตรีแล้วก็มีประหลัดนั่งอยู่ด้วยเนี่ย
คือยังไงจะไม่ให้มีการโยกงบออกแล้วเดี๋ยวค่อยโยกกลับไม่เอาแบบนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เอาครับ แต่ว่าแต่ว่าในในในในในทางเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นเรื่องที่
สปชกระทรวงท่านรัฐมนตรีสำนักงบต้องนั่งคุยกันว่า
ว่าจะทำยังไงเพราะว่า ที่ผ่านมาเนี่ย
กับสำนักงบประมาณก็ไม่มีวิธีการปฏิบัติที่ว่าโยกคืนไปแล้วโยกคืนมา
ไม่มีวิธีแบบนี้อยู่แล้ว มันมีแต่วิธีว่าดูว่าให้มา
ถ้าให้มามากแล้วเหลืองวดถัดไปคุณก็หักไอ้ส่วนเหลือออกไป
คุณก็ได้เท่าที่ยังค้างอยู่ มันก็ต้องไปไปใช้วิธีแบบนี้จะสะดวกกว่า
ค่ะ แล้วตอนตอนแรก เพราะฉะนั้นมันจะไม่มันต้องไม่กระทบครับ
มันต้องไม่กระทบไอ้ไอ้ไอ้ค่าเหมาจ่ายรายหัวที่ตอนที่ผมอธิบายว่าตอนเนี้ย
เอาเข้าจริงแล้วมันเหลือที่จะต้องโอนให้โรงพยาบาลเนี่ยต่อหัว
มันก็อยู่ประมาณพันกว่าบาทเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นหักไปอีกห้าสิบเนี่ยมันเหลือสักเก้าร้อยไม่พอหรอกครับ
วันนี้ตอนที่นั่งคุยกันไม่มีสำนักงบมานั่งใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ ที ทีนี้ค่ะคุณนิมิตรคือขั้นตอนหลังจากนี้คือ
อันนี้ถือว่าเป็นการตกลงกันแล้วจบแล้วหรือว่าต้องเข้าคอรมอใหม่
ต้องให้สำนักงบรับทราบต้องยังไงคะจบที่ตรงไหนคะ
เอ่อต่อไปนี้เป็นหน้าที่ของท่านรัฐมนตรีแล้วครับ แล้วรัฐมนตรีก็บอกว่าให้เชื่อ
ให้เชื่อรัฐมนตรีซึ่งผมก็เชื่อนะรัฐมนตรีบอกว่าเดี๋ยวท่านจะไปคุยกับท่านนายก
แล้วให้ท่านนายกช่วยพิจารณาเรื่องนี้ดูว่าเราจะจะไม่ตัดงบบัตรทองเนี่ยผม
เพราะฉะนั้นพวกเราทำหน้าที่เฝ้าแล้วครับ เฝ้าตาม
ผมว่าจะต้องจี้ติดตลอดเลยว่าตกลงว่ายังไงเรื่องนี้ ค่ะ
ท่านนายกจะแถลงหรือไม่ว่าจะไม่ตัดเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้เป็นเป็นหน้าที่ของท่านอนุทินแล้ว แล้ว หลังจากนี้รัฐมนตรีอนุทินจะ

อนุทินก็ยืนยันกับเราตลอดเวลาในระหว่างการคุยกันว่ายังไงก็ตัดไม่ได้
มันจะไปตัดออกไม่ได้ อ่าต่อหัวต่อต่อปีนะคะทีนี้ ใช่ฮะต่อหัวต่อปี
ทีนี้มีการมีการพูดถึงไหมคะว่าถ้าทางฝั่งคนที่อยู่ในบัตรทอง
คุณนิมิตเป็นหนึ่งในตัวแทนไม่ยอมให้โยก สองพันสี่ร้อย ล้านบาทไป
จะไปกระทบกับคนที่ได้รับบรรจุสี่หมื่นกว่าตำแหน่งไหมคะ
เดี๋ยวไม่ใช่เขาได้เงินช้ายังได้เงินไม่ครบทยอยจ่าย

ก็ทุกคนที่บนในห้องนั้นคุยกันเนี่ยชัดเจนว่าไม่ไม่กระทบซึ่งกันและกัน
เพราะว่าข้าราชการบรรจุใหม่เนี่ยก็ต้องมีงบประมาณจากสำนักงบประมาณมาพิจารณา
คราวนี้พนักงานที่บรรจุใหม่เหล่านี้เป็นลูกจ้างที่ทำงานอยู่ในกระทรวงอยู่แล้ว
ก็เดี๋ยวไปคำนวณว่ามันมีเงินที่เป็นค่าจ้างอยู่เท่าไหร่
ถ้าแต่เดิมใช้ได้อยู่เท่านี้ ถ้าบรรจุใหม่แล้วจะได้เท่าไหร่
ถ้ามันต่ำไปสำนักงบก็ต้องเติมมา
ใช่ไหมฮะก็เป็นเป็นสิทธิข้าราชการไป
ถ้าถ้าเกิดว่าที่มีอยู่ตรงนี้แล้วมันเขาได้ต่ำแล้วมีเงินส่วนเหลืออยู่ที่สปสช.

ข้าราชการที่จะได้รับบรรจุใหม่ต้องได้รับบรรจุ
แล้วก็ต้องมีเงินตกเบิกอะไรตามระเบียบของราชการที่ชัดเจน
ปี หกสาม นี้ค่าเหมาจ่ายรายหัว สามพันหกร้อย มันก็ต้องอยู่
เพราะว่ามันมีสิทธิประโยชน์อื่นๆที่มันมันบอกอยู่ว่าปีนี้จะต้องเพิ่มขึ้น
ถ้าเงินมันหายไปสิทธิประโยชน์มันหายไปด้วยนี่มันมันไม่ได้
เพราะว่าคุณประกาศไปแล้วว่าคุณต้องให้แบบนี้แบบนี้
ค่ะเรียนถามเผื่อปีปีงบประมาณหน้าปีหกสี่มีการคุยเผื่อไหมคะว่า
ไม่ใช่ปีนี้แบบเอาตัวรอดไปก่อนแล้วเดี๋ยวปีหน้าไปแบบเลิกลากกัน
ตอนทำงบหกสี่ หกสี่เนี่ยตัวเลขที่มันออกมาเป็นข่าวมัน สามพันแปดร้อย กว่า

มันคงต้องมีการทวนนะครับ เพราะว่า ค่าราชการเพิ่มขึ้น
สัดส่วนของเงินเดือนอาจจะต้องเพิ่มขึ้น ก็ก็เดี๋ยวไปดูว่า
มันควรจะเป็นเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ไม่ควรต่ำกว่าเดิม
ทีนี้เรียนถาม ใช่ไหมครับเพราะมันคำนวณไว้ สามพันแปดร้อย แล้วเคาะไปแล้ว สามพันแปดร้อย
เรียนถามเพิ่มค่ะสรุปว่าวันนี้เท่าที่คุยเนี่ยนะคะ
กลุ่มที่ไม่ควรจะได้รับผลกระทบจากการจัดสรรงบก็คือหนึ่ง
กลุ่มคนที่อยู่ในสังกัดบัตรทองนะคะสองกลุ่มข้าราชการที่ได้รับบรรจุใหม่
และสามคือโรงพยาบาลซึ่งต้องรับงบประมาณเพื่อไปจัดสรรในการให้บริการทางการแพทย์สาธารณสุข
คือสามกลุ่มนี้ยังไงเนี่ยจะต้องไม่ถูกเปลี่ยนแปลงสิทธิ์ที่เขาจะได้
แล้วก็ไม่สร้างความลำบากให้เขาเรียนเข้าใจถูกไหมคะนี่คือข้อสรุป ถูกต้องครับทุกฝ่ายยืนยันกันอย่างนี้เพราะถ้าไม่ถ้าไม่ไม่สรุปออกมาแบบนี้มันก็ไม่ออกจากห้องนะครับ อ่าทีนี้มีมีใครท้วงติงไหมคะว่าอุ้ยถ้าอย่างนั้นก็เท่ากับว่า
ที่อื่นเขาตัดเยอะเขาให้มาตั้งตั้งเยอะคือมันมีการแบบน้อยอกน้อยใจ

เปรียบเทียบระหว่างกระทรวงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าในห้องประชุมนะไม่มีใครมีความรู้สึกนี้
แต่ว่าทุกคนทวนทวนหลักการขึ้นมาว่า ตามที่สำนักงบพอสำนักงบให้ให้ให้สัมภาษณ์นะครับว่า
หน่วยงานที่จะไม่ไม่จำเป็นต้องถูกตัดคืนเนี่ยคือหน่วยงานที่ดูแลเรื่องสาธารณสุขดูแลเรื่องสุขภาพ
ดูแลเรื่องสวัสดิการของประชาชน แบบแบบนี้ไม่ต้องตัดคืนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้อยู่บนหลักการที่
ผอสำนักงบประมาณให้สัมภาษณ์กับสื่ออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรากำลังยืนอยู่บนหลักการแล้วเราก็กำลังทำอันนี้ให้มันเป็นจริง
หลักการที่ว่านี่มันมันหลายวันยังคะ
ก็ตั้งแต่แรกที่ว่าบอกว่าจะมีการเรียกเงินคืน
ก็บางทีหลักการมันก็เฉไปบ้างมันต้องคอยดูไงหลักไม่มีใครกำกับมันก็ลำบาก
ยังไงดิฉันฝากคุณนิมิตรแล้วก็ทางกลุ่มเครือข่ายภาคประชาชนด้วยนะคะ
เพราะว่าดิฉันเองยังอิจฉาบัตรทองเลยนะสิทธิ์ต่างนะคะ

แล้วก็เดี๋ยวจะช่วยตามให้ด้วยเพราะว่ามัน
ยวประกันสังคมเขาก็จะบอกว่าเขาน้อยหน้ากว่าบัตรทองไม่ได้

คุณนิมิตได้ยินไหมคะวันนี้เราสวัสดีกันก่อนนะคะ
ขอบคุณสำหรับทุกประเด็นนะคะสวัสดีค่ะ
อาจจะไม่ได้ยินดิฉันพอดีนะคะขออนุญาตคุณนิมิตนะคะ
เดี๋ยวให้ทางโปรดิวเซอร์รับสายต่อนะคะ
เดี๋ยวเราขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาขออีกหนึ่งท่านค่ะ
ในฐานะที่ต้อง นั่งบริหารนะคะว่าภายในแม้กระทั่งภายในบอร์ดกันเองเนี่ย
ได้รู้ขั้นตอนต่างไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก่อนที่มันจะมีข่าวออกไปว่า สองพันสี่ร้อย ล้านบาทโดนดึงกลับสักครู่ค่ะ

เราคุยกับรองเลขาธิการแล้วก็ในฐานะที่เป็นโคศก
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.

ก็คือทันตแพทย์อัธพรลิ้มปัญญาเลิศค่ะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับสบายดีนะครับ
บายดีค่ะจะไม่ป่วยเลยค่ะคุณหมอ

ช่วงสองวันนี้เนี่ยมันจะมีตัวเลขอยู่หลายตัว

รัฐมนตรีมานะคะฉันถามรองเลขาอีกหนึ่งท่าน
ในบอร์ดประกันสังคมรู้เรื่อง สองพันสี่ร้อย ล้านบาท

น่าจะเป็นบอร์ดหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมั้งครับ
ปอดบัตรทองเนาะ นะครับ

คือจริงๆต้องเรียนข้อมูลข้อเท็จจริงเลยว่า

คือมีมติคอรมอลวันอังคารนะฮะ

เพิ่งจะทราบวันพุธเช้าครับ

จริงแล้ว สองพันสี่ร้อย กำลังหายหายออกไปจากบัตรทอง

จริงต้องมีใครที่ควรรับรู้บ้างคะ

แต่ละปีเนี่ยจะถูก commit กันนะจะตกลงกันไว้กับสำนักงบประมาณในปีก่อนหน้า งบปีหกสามเนี่ยฮะเราตกลงกันเสร็จตั้งแต่นู่นนะฮะเมษาพฤษภาปีหกสองแล้วรู้ตัวเลขชัดเจนนะพอรู้ตัวเลขชัดเจนแล้วว่าเป็นยังไงเนี่ยสำนักงานก็มาทำหลักเกณฑ์ค่ะ

แล้วก็แจ้งให้โรงพยาบาลทุกแห่งทราบ

งบค่าเสื่อมเนี่ยเราโอนไปให้หมดแล้วนะครับไปให้โรงพยาบาลเขาก็จะได้มีแผนการไปทำนู่นนี่นั่นได้นะครับ
เหลืองบบางส่วนที่จ่ายตามผลงานเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เรารู้ตัวเลขก่อนเนี่ย
เราจะมาจัดสรรทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับเพื่อให้การทำงานของโรงพยาบาลเนี่ย
เป็นระบบระเบียบแล้วก็ทราบตัวเลขที่ชัดเจนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ย
มันตามหลักการเนี่ยมันไม่ควรจะมีนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ตกตกลงกันไว้ล่วงหน้า
แต่เข้าใจได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงนี้มันเป็นช่วงวิกฤตมันเป็นช่วงที่ที่รัฐบาลเนี่ยต้องการที่จะเอางบประมาณไปช่วยเหลือประชาชนด้วยกัน
อันนี้เข้าใจหลักเกณฑ์ทุกอย่างครับ เข้าใจวิธีการเข้าใจวิธีคิด เพียงแต่ว่าตัวเลขเหล่านี้เราไม่ทราบล่วงหน้า
พอเห็นตัวเลขจึงตกใจครับ อ้าว เหรอคะเดี๋ยวนะคะ อันอันเนี้ยเอ่อ ใช่ครับ
เรียนไม่เข้าใจวิธีการของของการของการไปของตัวเลขนะคะคือตัวเลขเนี่ยถูกเสนอโดยกองทุนเอง
สเต็ปแรก งบประมาณใหญ่ตอนต้นปีได้มาเท่าไหร่
มีการตกลงกับงบประมาณไว้เรียบร้อยจนได้ตัวเลขปี หกสาม มาแล้ว
ก่อนที่จะมีการ รัฐบาลสำนักงบเนี่ยส่งตัวเลขให้แต่ละกระทรวงไปพิจารณาว่าจะหักลบตัวเลขเท่าไหร่ถูกไหมฮะ ตัวเลขเท่าไหร่เนี่ย
ส่งไปที่สำนักงบเนี่ยสำนักงบประมาณเนี่ยไม่มีการคืนตัวเลขในกองทุน
เลยแม้แต่บาทเดียวนึกออกไหมฮะตัวเลขที่เขาบอกรัฐบาลถามว่าอาจจะคืนเงินเท่าไหร่นะฮะตัวเลขที่ปรากฏ สองพันสี่ร้อย ล้านเนี่ยสำนักงานไม่ได้เสนอครับ

ถามต่อไม่ถูก
เอ่อ เอ่อ ค่ะค่ะเดี๋ยวนะคะคือเอาล่ะเรียนเอาเอาล่ะ

ก็พยายามถามเหมือนกันว่าตกลง สองพันสี่ร้อย นี่มันยังไง
มันออกไปได้ยังไงนะคะคือรัฐมนตรีอนุทินไม่ทราบ
คือเราก็เช็คข่าวก่อนหน้านี้นะคะซึ่งท่านรัฐมนตรีก็ให้ท่านประหลัดเป็นคนชี้แจงแทน
คือเรียนก็อาจจะอาจจะสับสนนิดหน่อยว่า
ถ้าท่านประหลัดทราบเป็นไปแทบไม่ได้เลยที่รัฐมนตรีว่าการจะไม่ทราบนะคะ
แต่เอาล่ะไม่เป็นไรทีนี้คำถามก็คือว่าคือหลังจากนี้เนี่ย
ไม่น่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงการบริหารเงินในบัตรทองแล้วถูกไหมคะ
เพราะว่าอย่างที่คุณนิมิตไปคุยกันมาแล้วก็รัฐมนตรีรับปากนะคะ
แล้วก็ทราบว่าเรื่องนี้นายกก็คงเห็นไปในทางเดียวกัน
ก็คือไม่ตัด สองพันสี่ร้อย ล้านบาทแน่เนี่ย
คือไม่น่าจะมีปัญหาแล้วถูกไหมคะ
ถ้าเป็นไปอย่างนั้นก็น่าจะดีครับก็คือว่าทุกอย่างเหมือนเดิม
ทุกอย่างเป็นไปตามปกติก็จะไม่มีปัญหาอะไรครับ

คือตอนนี้เอาง่ายว่ากระบวนการที่ออกมา สองพันสี่ร้อย ล้านที่มีการประกาศเนี่ย
เป็นตัวเลขออกมาแต่ว่ากระบวนการมันยังไม่จบนะครับ
กระบวนการยังมีอีกหลายขั้นตอนต้องประชาพิจารณ์ก่อน
ประชาพิจารณ์นี่ก็จะบนเว็บไซต์ของสำนักงบจนถึงอังคารหน้า
หลังจากนั้นถึงจะรวบรวมและก็ไปเสนอคอลโมนะครับ
แล้วยังมีเข้าสภาอีกเข้าสภาเข้าวุฒิอีกนะครับกว่าจะเสร็จ
กระบวนการยังอีกยาวครับแต่เราเราคิดว่า
คือถ้าถามถ่ายทางสำนักงานสำนักงานก็จะยืนยันว่า

งั้นมันจะกระทบหลายอย่าง โดยเฉพาะการให้บริการประชาชนครับ เอ่อ ใครที่จะเป็นคน

ว่าจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงกับเงิน สองพันสี่ร้อย ล้าน
คือสิ่งที่คุณนิมิตเรียกร้องเมื่อสักครู่นี้ในในแง่ของประชาชนเนี่ยนะคะ
ก็คือว่าไม่เอาแบบโยกไปแล้วเดี๋ยวโยกกลับมาให้
คุณนิมิตก็คือบอกว่า สองพันสี่ร้อย ยังต้องอยู่ที่เดิมกับบัตรทอง
ส่วนว่าเงินเดือนของคนที่ได้รับบรรจุใหม่เนี่ย

เป็นหน้าที่ของรัฐบาลเองที่จะเป็นคนจัดการบริหารเรื่องงบประมาณตรงนี้
ทีนี้เนี่ยในส่วนนี้เองเนี่ยถ้านายกเป็นคนออกมาพูด

คือขอแค่นายกคนเดียวถูกไหมคะที่ออกมายืนยันให้

คำถามต่อไปค่ะท่านรองค่ะก็คือว่า
ดิฉันถามคุณนิมิตเมื่อสักครู่นี้เหมือนกันว่า
สมมุติถ้าเดือนนี้ไม่มีปัญหานะคะ
แล้วกรกฎาคมที่ต้องโอนงบอีกก้อนใหม่ไม่มีปัญหา
คำถามคือว่ารองเลขาเองกลัวไหมคะ
ว่าจะมีปัญหาในปีหน้า

นะครับแต่ว่าด้วยความเป็นจริงด้านเรื่องของบริการสาธารณสุขเนี่ย
ก็เป็นคือเราใช้คำว่าหลักประกันสุขภาพ ค่ะ
คำว่าหลักประกันนี้ก็คือว่าให้ประชาชนมั่นใจได้ว่า นะครับ

อย่างนั้นท่านทำงานให้เต็มที่ดูแลตัวเองให้ดี
นะครับแต่ถ้าเจ็บป่วยเมื่อไหร่เนี่ยหลักประกันช่วยดูแล
ดังนั้นงบประมาณคือผมต้องบอกหลักการใหญ่
ว่าหลักการเพิ่มขึ้นของงบประมาณเนี่ยมันมาจากสามหลักการ
นะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยเราดูว่ามันมีเงินเฟ้อเท่าไหร่ นะครับ
มีค่าแรงเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ อันนี้คือข้อที่
ข้อที่สองเนี่ยจะมีประมาณการผลงานการให้บริการเพิ่มขึ้นเท่าไหร่

แล้วอันที่สามเนี่ยมีสิทธิประโยชน์ใหม่หรือไม่
นะครับคราวนี้งบประมาณที่เราเสนอไปเคาะกันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยอยู่ที่ สามพันแปดร้อย
ซึ่งมันคงหลักการนี้นะครับไว้เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงมันจะกระทบกับสามอย่างเนี่ย
โดยหลักการก็คือว่าไม่อยากให้กระทบ

เป็นเรื่องของสวัสดิการที่รัฐพึงให้กับประชาชนครับ
เข้าใจค่ะยังไงเดี๋ยวทางเรียนเชื่อว่า

เพราะว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันไม่ได้เป็นไปตาม

เรียนเชื่อว่ามันคงมันคงเขย่าพอสมควร
เรื่องนี้คงไม่ได้ผ่านไปแบบเงียบนะคะ
อย่างน้อยก็คงไม่เยี่ยมเหมือนช่วงที่ผ่านมาค่ะ
ยังไงขอบคุณ ขอบคุณท่านรองเลขาก่อนนะคะ

คุณผู้ชมคะดิฉันสังกัด ประกันสังคมนะคะ
แต่ว่ามีความเดือดร้อนเหมือนตัวเองสังกัดบัตรทองเลยนะคะ

และคาดว่านายกคงออกมายืนยันเร็วๆนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
ทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ